กลับมาติดตามข่าวสารของเรากันต่อนะครับทุกผู้ชมครับ
ที่สุดน่าจะเป็นคดีนี้นะครับทุกผู้ชมครับ
เกิดขึ้นเช้าวันนี้แถวถนนพระรามสอง
กำลังใส่บาทกันเลยล่ะคือแถวนั้นเนี่ย
เขามีห้างใหญ่นะมีจุดที่คนเข้ามาใส่บาทกัน
มีผู้ชายคนหนึ่งนะครับมากับหญิงสาวคนหนึ่ง
เกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้ล่ะหญิงสาวเนี่ยเขาลงจากรถเมย
หนีขึ้นรถแท็กซี่ผู้ชายคนนี้ตามไปยิงเขา
จนเสียชีวิตคารถแท็กซี่นะครับ พยายามจะหนีนะฮะ
แต่สุดท้ายเนี่ยจับกลุ่มตัวได้นะครับท่านผู้ชมครับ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
ชาวบ้านไปช่วยกันจับตัวไว้
มีตำรวจด้วยนะครับ เพราะจังหวะช่วงเช้าวันนี้วันพระใหญ่ตำรวจเข้ามาใส่บาตรกันอยู่แถวนั้นพอดี ใช่ค่ะ
แล้วคนร้ายพยายามจะหลบหนีไปชุมชนแถวนั้นมีตลาดอยู่ด้วย
ชาวบ้านก็ต้องพยายามบอกกันว่าอย่าไปทำอะไรเขา ผู้ชายคนนี้ก็คือพูดแต่ประมาณว่า
เขาหลอกผมมาเจ็ดปี เรื่องราวเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวค่อยเล่าให้ฟัง
แต่ชาวบ้านบางคนก็บอกเลยเห็นไหม บอกแล้วมันใช่เรื่องไหมจะไปทำเขาขนาดนั้น
คือไปยิงเขาตายนะฮะผู้ชายคนนี้ชื่อนายอำนาจแทร่ตั้งอายุห้าสิบสามปีนะครับทุกผู้ชมครับ
ก่อเหตุยิงนางสาวกนกพัฒน์สุกเกษม วัยสิบเก้าปีเสียชีวิต ในรถแท็กซี่
แล้วพยายามจะหลบหนีเข้าไปแถวแถวห้างแถวนั้น มีพันตำรวจโทนพัฒน์พงทัศนา
ซึ่งเป็นตำรวจที่กำลังมาใส่บาทอยู่แถวนั้นพอดี
พอเห็นเหตุการณ์เข้าไปดูเหตุการณ์เนี่ยเห็นว่าคนร้ายพยายามหนีเนี่ย
ก็ช่วยกับพลเมืองดีไปจับตัวไว้ได้พอดีนะครับ ค่ะ
คือเหตุการณ์นี้นะคะคุณผู้ชมค่ะเกิดขึ้นริมถนนพระรามสอง
ตำรวจสอนอท่าข้ามพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐาน
ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุนะคะ รถแท็กซี่คันนี้มีร่องรอยถูกยิงค่ะ
เป็นการยิงเข้าไปในรถเนี่ยหลายนัดเลยคราบเลือดยังติดอยู่บนเบาะที่นั่งหลังรถนะคะ
ปลอกกระสุนตกอยู่นอกรถด้วย ตัวนางสาวกนกพัฒน์สุกเกษมอายุสิบเก้าปีเนี่ยค่ะ
ถูกยิงเข้าไปกระสุนเข้าที่ศีรษะหนึ่งนัด เข้าที่ก้นอีกสามนัด
ที่หน้าอกหนึ่งนัดที่ลำตัวอีกหนึ่งนัดดูสิคะคือเธอเสียชีวิตนะคะ
คุณภูริพัฒน์บุญนินทีมข่าวของเราไปคุยกับคนขับแท็กซี่คันที่เกิดเหตุ
วิ่งลงมาจากรถเมย์แล้วมาขึ้นรถแท็กซี่ ผู้ก่อเหตุวิ่งตามมา
ไม่ยอมให้ฝ่ายหญิงปิดประตูรถ เอาตัวเนี่ยค่ะ ครับ
ยืนบังประตูรถเอาไว้ลักษณะตามภาพกราฟิกนี้นะคะ
แล้วทั้งคู่ก็ทะเลาะกันหนักมากฝ่ายชายชักปืนออกมาแล้วกระหน่ำยิงเลย
คนขับแท็กซี่บอกเนี่ยเห็นเหตุการณ์ทั้งหมด ตอนนั้นเนี่ยฝ่ายหญิงเขาร้องขอชีวิตแล้วด้วยนะคะ
แต่ผู้ก่อเหตุไม่หยุดยิง คนก่อเหตุก็จะหนีค่ะ
คือเดินมาเปิดประตูข้างคนขับครับแล้วบอกคนขับแท็กซี่ว่า
ไม่ทำร้ายหรอกนะเพราะไม่ได้เกี่ยวข้องด้วย อ่า
แล้วคนร้ายก็หนีไป นี่นะคะ แม่ค้าที่อยู่ในตลาด โอ้โห
ค้า บอกกับทีมข่าวว่า ตอนนั้นเนี่ยตัวเองก็ยืนขายของอยู่เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดเลย เห็นกับตาเลย
ตอนที่คนร้ายเนี่ยกระหน่ำยิงตั้งหกเจ็ดนัดครับ
ยิงเสร็จเดินหนีไปแบบชิวเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นด้วย
ผู้หญิงมาบอกว่าไปพี่ไปส่งหน่อยแค่นั้น
แล้วผู้ชายก็วิ่งตามมาบอกมึงไม่ต้องไปมึงไม่ต้องไป
ลงมาลงมาผู้หญิงบอกกูไม่ลงไม่ลงไม่ลงกูยิงนักอะ
ยิงแล้วปืนออกมายิง หลังจากที่เขายิงเสร็จเนี่ยเขาเปิดประตู เปิดเปิดเปิด มาบอกผมไม่ยิงพี่หรอกพี่ไม่เกี่ยว ผู้หญิงก็ได้ยินแต่เสียงยิงหลังตบตบ โดนเข้า ผู้หญิงร้องโอ้ยร้องอะไรไหมตอนนั้น ขอความขอ ก็ร้องเลยครับ ก็ยายา ยาก็ไม่ฟังเลยครับก็เปี้ยง อ่าเปี้ยงเปี้ยงไม่ได้เปี้ยงเดียวผมน้อยเปี้ยงสองเปี้ยงถี่ขึ้นถี่ขึ้นผมก็ มีของ

โดน นี่ครั้งแรก โอ้ ขับมาหลายปีแล้วครั้งแรกครับ
ทำไม่ไหวแล้วใจสั่นหมดแล้ว

พี่ก็หันไปมองแล้วก็คือผู้ชายก็กะยิงแล้ว

ตอนนั้นหลายนัดไหมที่เราเห็นหลายนัดค่ะ ประมาณเท่าไหร่ ประมาณหกเจ็ดนัด

เดินไปแบบไม่เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเดินเฉย
ท่าทีเขาตอนนั้นมีอะไรไหมได้ด่าได้อะไรไหม
ไม่มีอะไรเลยยิงแล้วก็เดินแบบชิวมาก

ไม่คิดว่าจะเจอเพราะว่ามันต่อหน้าต่อตาไงอืม
มันแบบเป็นอะไรที่แบบอุกอาจมากอะไรอย่างเงี้ยนะที่ชุมชนอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะฟาร์มอารมณ์ร้อนมั้ง
นี่นะคะเหมือนที่แม่ค้าบอกคืออุกอาจมาก
มันเป็นที่ชุมชนคนอยู่ตั้งเยอะตั้งแยะค่ะ
คือหลังจากก่อเหตุเสร็จเนี่ยนะคะผู้ก่อเหตุพยายามจะหนีนะคะ
แต่ด้วยความที่ว่าอย่างที่บอกมันเป็นพื้นที่ชุมชนคนเยอะ
แล้วมีตำรวจใส่บาทอยู่ตรงนั้นพอดี
ห่างจากจุดที่เกิดเรื่องเนี่ยแค่ห้าเมตรนี่นะคะ
คือตำรวจเนี่ยเขาได้ยินเสียงคนร้องว่ามีคนยิงกันมีคนยิงกัน
เขาก็วิ่งมาดูมาช่วยจับตัวคนที่ก่อเหตุ
แล้วพลเมืองดีแถวนั้นก็ช่วยกันด้วยไงฮะ
เนี่ยค่ะตามภาพที่เห็นว่าเขาช่วยกันจับคนที่ก่อเหตุเนี่ยนะคะ
คือคนที่ก่อเหตุเขาก็ไม่ได้สู้นะ
เขาก็ยอมโดนจับแต่เขาเหมือนกับโวยวาย
เขาโวยวายว่าเนี่ยเป็นเรื่องของความหึงหวง

แล้วก็ชักปืนที่พกมายิงใส่

ช่วงนั้นคนก็มาเดินตลาดช่วงเช้าก็คนเป็นสองสามร้อยคนนะฮะ
ประชาชนก็แตกตื่นผมก็วิ่งแหวกแหวกวงล้อมประชาชนเข้าไป
แต่เห็นคนร้ายถืออาวุธปืนก็ยังยังใช้สติว่าเขาคุมสติได้หรือเปล่า
รอให้เขาคุมสติได้ปุ๊บเขาบอกเขายอมมอบตัวผมถึงเข้าชาร์จ

ไม่มีครับไม่มีต่อสู้ไม่มีอะไรเขาปืน
ปืนตอนที่เข้าไปชาร์จเนี่ยเขาเหน็บเข้าไปที่ เอวด้านขวาแล้ว
ผมมาใส่บาทมามาทำบุญตอนเช้า
ใส่บาทห่างจากที่เกิดเหตุประมาณห้าเมตร

เหตุการณ์เกิดขึ้นริมถนนพระรามสองนะครับ
ใกล้ห้างบิ๊กซีสาขาพระรามสองเป็นท้องที่สอนอท่าข้าม
ท่านผู้ชมครับ นายอำนาจแทร่ตั้งที่เป็นมือยิงเนี่ยนะครับ
หลังตำรวจจับกลุ่มตัวได้นะครับ ผู้บังคับการตำรวจนครบาลเก้า
วันนี้ก็มาดูคดีด้วยตัวเองเลยนะครับเพราะถือว่าคดีนี้โหดเยี่ยมอุกอาจมาก
แล้วก็คุมตัวในอำนาจมาทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่จุดเกิดเหตุทันทีเลยนะฮะ
นี่ครับมาทำแผนมาชี้จุด นายอำนาจเนี่ย เขาสารภาพกล่าวอ้างนะ
ตามคำกล่าวอ้างของผู้ต้องหา นายอำนาจบอกว่า
เช้าวันนี้นั่งรถเมย์มากับผู้ตาย แล้วก็มาลงกันที่ป้ายรถเมย์หน้าห้าง
ก่อนที่นางสาวกระหนกพัฒน์ผู้ตาย
จะหนีเขาไปขึ้นรถแท็กซี่ค่ะนะฮะก็เลยพยายามเดินตามไป
ไปเปิดประตูรถเอาไว้ไปดันเอาไว้ต้องการจะเคลียร์ปัญหา
แต่ผู้ตายไม่ยอมคุยด้วยแล้วผลักเขาออก
ก็เลยบันดาลโทษะควักปืนที่พกมาเนี่ยยิงใส่ไปหลายนัด
หลังจากนั้นก็ไปเปิดประตูด้านหน้ารถฝั่งคนขับนะฮะ
แล้วก็คุยกับคนขับรถแท็กซี่ บอกว่าอะไรนะ
จะไม่ทำอะไรใช่ไหม ไม่ทำอะไรเพราะว่าไม่เกี่ยว
ก็ไม่รู้ว่าตอนนั้นเขาคิดอะไรอยู่นะ คิดว่าถึงขั้นจะเอารถขับหนี
หรือว่าจะอะไรยังไงบอกแค่นั้นแล้วก็เดินหนี
เหมือนจะไปทางในห้างก่อนจะถูกจับเอาไว้ได้
นายอำนาจบอกกับ ผู้สื่อข่าวนะครับ
บอกว่าตัวเขากับผู้ตายเนี่ยคบหากันมาเจ็ดปีกว่า

เพราะว่าตอนนี้ผู้ที่เสียชีวิตต้องให้ความเป็นธรรมเขาด้วย
ใช่ค่ะเขาอายุเพิ่งสิบเก้าเองนะคะ

แต่นายอำนาจเนี่ยบอกว่าคบมาเจ็ดปีกว่า

คือผู้ต้องหาเนี่ยอ้างว่าคบกับผู้ตายตั้งแต่ผู้ตายเรียนชั้นมัธยม
จนตอนนี้เรียนมหาวิทยาลัย
ทีนี้พอมาขึ้นเรียนชั้นมหาวิทยาลัย
ผู้ตายมีท่าทีเปลี่ยนไป
ตัวเขาก็พยายามติดต่อ

พยายามขอเคลียร์ปัญหาแต่ผู้ตายไม่ยอมคุยด้วย
ก็เลยบันดาลโทษะก็ยิงเขาตาย

ตลอดเวลาเจ็ดปีกว่าที่ผ่านมา

หมดเงินไปเกือบล้านบาท
ตอนนี้เหลือเงินในบัญชีเพียงแค่หมื่นกว่าบาทเท่านั้น

รักนางสาวกระหนกพัฒน์มาก

อยากจะขอโทษ ตัวนางสาวกระหนกพัฒน์ผู้ตายด้วย

และขอจะขอไปชดใช้กรรมที่ได้ก่อขึ้นไว้ทั้งหมด

คือเขามีท่าทีปันใจไปหาคนอื่น
หรือจะตีตัวออกห่างเราเหรอคะ คือ

คบกับเขาตั้งแต่ยังอยู่มหาลัยมัธยม
ใช่แต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีอะไรฮะ
อยากขอโทษพ่อแม่เขาอะไรไหมครับพี่

เจรจากับเขาว่าทำไมเขาไม่คุยกับผมมันเกิดอะไรขึ้นผมไม่ได้ทำอะไรผิด ผมให้เขา จนผมชีวิตผมไม่เหลืออะไรแล้วมันจะไม่เกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นเลยถ้า เขายอมเจรจาคุยกับผมบ้างว่ามันเกิดอะไรขึ้น หรือให้พ่อแม่หรือให้ใครก็ได้มาคุยว่าเอ้ย ให้เลิกกันไปแต่ว่าก็ยังแบบยังคุยยังติดต่อกันบ้างแบบเปลี่ยนสถานะเป็น
เพื่อนเป็นคนรู้จักมันก็ยังดีกว่าคุณหักดิบเฉยนึกอยากเลิกก็ไปเลย
ทิ้งเลยทิ้งเลยทิ้งเลยโดยที่
ไม่มีคำตอบว่าผมทำอะไรผิด
อยากได้อะไรก็ซื้อให้โอนให้

เหลือเงินอยู่หมื่นกว่าบาทพี่จบทั้งชีวิต
แล้วก็อายุห่างกันเยอะมากอะค่ะ
ต้องมาเสียชีวิตจากเรื่องแบบนี้
ผู้ต้องหาบอกว่าเอาปืนมาเนี่ย
ไม่ได้ตั้งใจเอามายิงแค่อยากมาเจรจา

ใช่ไหม คุณจะมาเจรจาคุณพกปืนมานั่งรถเมย์มาด้วย

โอ้โห เกิดคลุ้มคลั่งอารวาสขึ้นมาเนี่ย

คุณก็ไม่มีสิทธิ์ไปยิงเขาอะค่ะ ครับ
ทีนี้ที่ผู้ต้องหาอ้างว่า
รู้จักกับผู้ตายมาเจ็ดปีกว่าตั้งแต่เขาเรียนมัธยม
จนตอนนี้สิบเก้าเรียนมหาวิทยาลัย
ถูกหลอกจนแทบหมดตัวหมดเงินไปเกือบล้าน
เราได้คุยกับพ่อของนางสาวกระหนกพัฒน์นะฮะ
คุณพ่อเนี่ยบอกขอความเป็นธรรมให้ลูกสาวหน่อย
คุณพ่อเนี่ยบอกกับคุณภูริพัฒน์บุญนินทร์ผู้สื่อข่าวของเรานะครับ
บอกว่าขอพูดเลยนะขอพูดแบบเต็มปากเต็มคำได้เลยว่า
สิ่งที่นายอำนาจผู้ต้องหาพูดมาไม่เป็นความจริง
โดยเฉพาะที่บอกว่าคบกับลูกสาวคือนางสาวกระหนกพัฒน์
มาเจ็ดปีเนี่ยเป็นไปไม่ได้เลยเพราะพ่อไม่เคยเห็นหน้า
ไม่เคยเจอหน้าในอำนาจเลย พ่อของนางสาวกระหนกพัฒน์บอกว่า
ลูกสาวเนี่ยเรียนอยู่ปีหนึ่งมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่ง
เป็นความหวังของครอบครัวที่ผ่านมาตัวพ่อเองเนี่ยจะตื่นไปส่งลูกสาว
ขึ้นรถเมย์ไปโรงเรียนทุกเช้า ตั้งแต่โรงเรียนนะ
จนตอนนี้ถึงมหาวิทยาลัยเป็นแบบนี้ทุกวัน
พ่อสนิทสนมกับลูกสาว พูดคุยกันตลอด คุยกันทุกเรื่อง
ลูกจะคบกับใครคนนี้ดีไหมอะไรยังไง พ่อบอกว่าคุยกับลูกสาวตลอด
เพราะฉะนั้นพ่อไม่เคยเห็นหน้าในอำนาจลูกไม่เคยพูดเรื่องในอำนาจให้ฟังเลย
เวลาถามว่าคบกับใครไหมอะไรยังไงลูกก็บอก ไม่มีหรือถ้าจะมีก็ไม่เคยพูดถึงชื่อนายอำนาจ
ตอนนี้ ถือว่าตัวพ่อเนี่ยสูญเสียลูกสาวไปแล้วสูญเสียแบบไม่มีวันกลับ
และลูกสาวก็ไม่สามารถลุกขึ้นมาพูดมาชี้แจงมาบอกอะไรได้
เพราะฉะนั้นคุณพ่อของนางสาวกระหนกพัฒน์ยืนยันกับเรานะครับ
บอกว่าสิ่งที่นายอำนาจพูดนั้นไม่เป็นความจริง
อยากให้ตำรวจดำเนินคดีกับนายอำนาจให้ถึงที่สุด
ก็ให้เจ้าหน้าที่เขา เค้นหาข้อมูลความจริงนะครับ
ว่าสาเหตุเกิดจากอะไรวันนี้ลูกผมตายผมยังไม่รู้สาเหตุเกิดจากอะไรมารับศพเนี่ย
ผมไม่เคยรู้จักราชกิจกันได้ไงครับผมไม่รู้ลูกคบกับใคร
เช้าผมก็ส่งลูกไปมหาลัยผมเขาก็ไม่เคยเล่าอะไรให้ฟังครับ

เป็นเด็กที่เรียนเก่งมากครับ ครับครับ เรียนดีมาก
ส่วนทางคดีนะครับพลโนตรีพงศ์อนันต์คล้ายคลึงผู้บังคับการตำรวจนครบาลเก้า
บอกว่าคำให้การคำกล่าวอ้างของผู้ต้องหาก็ถือว่าเป็นสิทธิ์

แต่ในการสอบสวนดำเนินคดีตำรวจจะรวบรวมพยานหลักฐานในที่เกิดเหตุทั้งหมด
ทั้งปากคำจากพยานแวดล้อมภาพจากกล้องวงจรปิด
เพื่อเอามาแจ้งข้อหาดำเนินคดีกับผู้ต้องหาให้ถึงที่สุด
นะฮะ มีบีดาผู้เสียชีวิตด้วยนะครับที่ให้ข้อมูลนะครับ
ผู้ที่มาช่วยกันจับกลุ่มผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์อย่าง
คนที่เป็นคนขับรถแท็กซี่นะฮะที่เขาจะเห็นพฤติกรรมของผู้ก่อเหตุทั้งหมดนะครับ
อันนั้นเป็นคำกล่าวอ้างของเขาเนื่องจากผู้ตายเนี่ยอายุเพียงสิบเก้า
ปีนะครับ เขาจงใจที่จะมายิงผู้หญิงคนนี้เลยไหมฮะหรือว่ายังไง
ก็ในเบื้องต้นเขาเตรียมอาวุธปืนมานะครับส่วนมูลเหตุเนี่ยก็คงจะต้องขยายผล
นายอำนาจแทร่ตั้งอายุห้าสิบสามปีนะครับถูกแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
แล้วก็เรื่องของ การพาอาวุธปืนแล้วก็เรื่องการยิงปืนในที่สาธารณะนะครับท่านผู้ชมครับ
นี่นะฮะวันนี้จับตัวได้ก็เลยทำแผนไปเลย
เพราะว่าจับได้ในที่เกิดเหตุอยู่แล้วนะครับ
ส่วนศพของนางสาวกระหนกพัฒน์เนี่ยตอนแรกเนี่ยถูกส่งไปที่โรงพยาบาลพระรามสองนะฮะ
สุดท้ายเนี่ยพยายามช่วยชีวิตแต่ช่วยไม่ทันเธอเสียชีวิต
เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับญาติญาติจะรับศพนะครับ
ไปที่วัดบางบอนนะฮะวันนี้ญาติรับไปแล้วนะครับ
เดินทางไปรับศพแล้วนะครับไปประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดบางบอนนะฮะ ค่ะ